พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดชนบุรีค่ะมาดูเรื่องนี้
เรื่องแปลกของหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอไม่รู้ว่าตัวเองท้องค่ะเพราะเธอบอกว่าประจำเดือน

ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเข้าห้องน้ำปวดท้อง

พอนั่งปุ๊บเด็กทารกหลุดออกมา

นี่ค่ะเป็นทารกเพศชาย

วันนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะทางมูลนิธิไตรคุณธรรม
ได้รับแจ้งบอกมีคนคลอดลูกที่บ้านหลังนึงที่เมืองชนนะคะ

ในห้องน้ำเนี่ยพบคุณพรปวีอายุ ยี่สิบห้า ปีนั่งอยู่ที่พื้นค่ะ
ปลายเท้าของเธอมีเด็กทารกเพศชายสายรกติดอยู่กับตัวเด็ก
แต่ว่าเนื้อตัวเริ่มเขียวหายใจรวยรินแล้ว

แล้วก็รีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลค่ะ
คุณพรปวีบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอท้อง

แต่วันนี้รู้สึกปวดท้องเหมือนจะถ่ายหนัก

พอถอดกางเกงปุ๊บเด็กหลุดออกมาเลย
ก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายตอนนี้จะเป็นยังไง
ก็ได้แต่หวังว่าลูกจะปลอดภัยค่ะ
มีประจำเดือนทุกเดือนหนูไม่รู้ว่าหนูท้องแล้วท้อง

อืม มีประจำเดือนตลอด ไม่เพราะว่าหนู หนูฝากครรภ์ไหม
ไม่รู้ว่าหนูท้อง ใช่เพราะว่ามีประจำเดือนทุกเดือนเลย แล้วเด็กตอนที่อยู่ในท้องก็คือก็ไม่ได้แบบว่าดิ้นจนเรารู้สึกว่าเราแบบผิดปกติอะไรแบบนี้ อ๋อหนูไม่รู้ตัวเหรอ อ๋อ
เสียใจไหมครับเนี่ยว่ารู้ลูก เสียใจดิพี่ทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงๆนะคะว่าเธอท้อง ครับ
แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นก็ขอให้เด็กปลอดภัยค่ะ อืมฮะ